วันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยนะคะเป็นวันที่หลายๆคนก็จับตา
เพราะว่าจะเป็นการปิดตำนานมนุษย์กินคนของซีอุย
หลังจากที่มีการประหารชีวิตตั้งแต่ สิบหก กันยายนปี สองพันห้าร้อยสอง นะคะ
แล้วก็มีการนำร่างของซีอุยไปไว้ที่สิริราช
ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูก็มีการเคลื่อนย้ายร่างนายซีอุย
ประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ซีอุย
เคยมาอยู่เป็นที่แรกเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย
ก็มีชาวบ้านไปร่วมไว้อาลัยที่วัดบางแพรกใต้ด้วย
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากผู้สื่อข่าวของเรา
คุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานมาจากวัดบางแพรกใต้ค่ะ

พิธีชาปนกิจร่างของซีอุยได้ดำเนินการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยการเป็นประธานของอธิบดีกรมราชธรรมค่ะที่เดินทางมาจุดเพลิง
ในการทำพิธีชาปนกิจของซีอุยค่ะเมื่อสักครู่นี้ผ่านมาค่ะ
ชมบรรยากาศด้านหลังสดกันตอนนี้เลยค่ะ
บรรยากาศด้านหลังนะคะบน เปนะคะเป็นการ ทำพิธีชาปนกิจร่างของนายลีอุยแซ่อึงค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะทางเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมได้รับร่างนายลีอุยแซ่อึ้ง
หรือซีอุยค่ะจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเพื่อนำมาประกอบพิธีชาปนกิจ
ที่วัดบางแพรกใต้ซึ่งร่างของซีอุยมาถึงวัดบางแพรกใต้ในเวลาแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
โดยมูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะมีนายบินบรรลือฤทธิ์เป็นผู้มาส่งร่างของซีอุย
แล้วก็นำร่างไปตั้งประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลพิธีสวดมาติกาบังสุกุล
และจัดพิธีชาปนกิจเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะมีชาวบ้านจากอำเภอทัพสแก่

นำโดยร้อยตำรวจตรีพลพรายสถิตค่ะ
แล้วก็นางวรรณภาทองฉิม
ได้นำพวงหลีดแล้วก็ภาพถ่ายของซีอุย
มาร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายในการส่งวิญญาณของซีอุยค่ะ
โดยร้อยตำรวจตรีพลและนางวรรณภา
ที่เป็นตัวแทนของชาวบ้านอำเภอทัพสแก่นะคะ
ได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่า
ถือเป็นความสำเร็จของชาวทัพสแก่ค่ะ

วันนี้ความตั้งใจทุ่มเท
ประสบความสำเร็จและถือเป็นการปิดตำนานซีอุย
ที่หลายคนเรียกซีอุยว่าเป็นมนุษย์กินคนค่ะ
ที่ถูกกล่าวหามานานกว่าหกสิบเอ็ดปี
ไม่มีอะไรยืนยันได้ว่าข้อกล่าวหาที่ซีอุยได้รับความเป็นความจริงนะคะ
พร้อมกับขอบคุณทุกหน่วยงานทั้งกรรมการสิทธิมนุษยชน
กรมราชธรรมและโรงพยาบาลศิริราชที่ร่วมปลดปล่อยและคืนความยุติธรรมให้กับซีอุยค่ะ
ขณะที่นางวรรณภาก็กล่าวว่าการประกอบพิธีในวันนี้นะคะ
ก็จะเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณของซีอุยไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
ไม่ได้กระทำตามข้อกล่าวหาส่วนกระดูกของซีอุย

ก็จะมอบหมายให้ทางกรมราชธรรมไปดำเนินการ
ไปฟังเสียงของทั้งสองคนกันค่ะ

จนเราเราเฝ้ารอคือชั่วชีวิตครูอะ
ชั่วชีวิตตัวดิฉันเนี่ยเฝ้ารอเขา
ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ออกมา ชาปนกิจ
เหมือนกับศพอื่นอะไรในธรรมนองนี้
คือก็อยากให้เขารับรู้ว่า
วันนี้ชาวทัพสแก่ส่วนหนึ่ง
ได้มา เคารพศพและได้มาเผาศพ
เพื่อร่วมกันส่ง วิญญาณให้ไปสู่สวงสวรรค์
ก็ต้องยอมรับในกระบวนการยุติธรรม
ที่ตัดสินไปแล้วว่าซีอุยเป็น คนผิด
ได้เป็นอาญากรแล้วก็ได้ถูกประหารชีวิตไป

ก็เป็นแค่ความเชื่อและเป็นการลักษณะเป็น

เป็นคนรุ่นหลังซึ่งเกิดไม่ทัน

แต่อย่างน้อยเราก็ต้องยอมรับในกระบวนการยุติธรรม

ก็ต้องยอมรับในกระบวนการ

ว่าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้รับมอบร่างของซีอุยจากกรมราชธรรมไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ค่ะทางนี้ก็เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาด้านนิติเวชศาสตร์
พิสูจน์หาความผิดปกติเป็นกรณีพิเศษค่ะเนื่องจากซีอุยมีลักษณะเป็น
ฆาตกรต่อเนื่องจนล่าสุดค่ะก็มีการประสานงานกับฝ่ายต่าง
ที่เกี่ยวข้องซึ่งก็ได้แก่กรมราชธรรมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เพื่อให้มีการดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงยุติธรรม
ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการประหารชีวิตนักโทษปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ
ซึ่งก็ได้ประกาศติดตามหาญาติตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมถึงสี่
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะก็ปรากฏว่าไม่มีญาติมาแสดงตัว
ทางกสมจึงประสานกรมราชธรรมให้เป็นผู้รับร่างนักโทษของซีอุย
บำเพ็ญกุศลและชาปนกิจตามประเพณีแล้วก็มีพิธีในวันนี้ค่ะ
ส่วนกระดูกของซีอุยนั้นนะคะอย่างที่ได้บอกไปเมื่อตอนแรกนะคะ
ทางชาวบ้านทัพสแก่ที่เป็นตัวแทนในการเรียกร้องนะคะก็บอกว่า ให้เป็นหน้าที่ของทางกรมราชทัณฑ์นะคะ
ที่จะดำเนินการค่ะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
อธิบดีกรมราชธรรมก็บอกว่ากระดูกของซีอุยนั้นนะคะ
ก็จะเก็บไว้ที่วัดบางแพรกใต้ค่ะซึ่งเป็นสถานที่ที่จัดเก็บกระดูกของนักโทษประหารชีวิตค่ะ
ส่วนข้อเรียกร้องที่อยากจะให้นำกระดูกของซีอุยไปลอยอังคารนั้นนะคะ
อธิบดีก็ย้ำว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่อยากให้กระทบกับ
มาตรฐานที่เคยทำกับนักโทษประหารชีวิตรายอื่นค่ะ
ส่วนพิธีเก็บกระดูกของซีอุยนะคะก็จะมีขึ้นในเวลาสิบหกนาฬิกาวันนี้ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากวัดบางแพรกใต้ค่ะ